กลับมาครับผมอยู่กันต่อข่าวใส่ไข่นะครับ
ยหวนอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนยายหวนนั่งดูข่าวใส่ไข่
ยายวนเธอหยุดดูข่าวใส่ไข่แล้วเธอไปตักมัสมันให้สองพิธีกรหน่อย

คุณยายหยวนล่วงหน้าส่งมัสมันมาให้เราได้ทานด้วยนะคะ ต้มมัสมั่นอะเดี๋ยวให้นางเอามาให้
วันนี้หนักไปทางกับข้าวนะวันนี้ครับผมรบกวนด้วยฮะ
มีเรื่องราวให้ชาวเน็ตได้ทำการบ้านกันอีก อะมาครับ
เจ๊มอยร้อยแปด โพสต์ข้อความระบุว่า อืม
ถ้าข่าวบันเทิงมันเงียบก็รอฟังข่าวนางเอกถูกคว่ำบาดแล้วกัน
เพราะมีผู้ใหญ่ในวงการพูดแล้วว่าขึ้นให้ได้ตลอด
ถ้าตกวันไหนจะรู้สึกตอนนี้ขายขายของกันดีกว่า
ขายเถอะเพจจะได้ไม่เงียบไม่วางเวง
งานนี้ก็มีคนเข้ามาเม้นต์กันมากมายเลยนะพร้อมกับหลุดคำใบ้

ใครอะ

อันนั้นน่ะซอฟต์มากแล้ว

หนูเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ของเจ๊มอยได้ไหมคะ
น่าจะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง รู้แล้วใครง่ายมาก มาแล้ว

ใครก็ตามอย่า มาว่าก้านแก้วของอ่าฮะ
ไม่ใช่เฟิร์นไม่ใช่เฟิร์นไม่ใช่เฟิร์นไม่ใช่เฟิร์น

แต่ก็เขาบอกว่าอืมอีกแล้ว

พอคนก็ถามใครแล้วก็หายตัวว่ะ

มันก็มีหลากหลายตอนนี้ก็ยังสรุปไม่ได้หรอกว่าเป็นใครนะครับ
นะฮะก็ต้องตามกันต่อนิดนึง นะครับมี ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร

ถ้าดูจากเนี่ยคำใบ้จากคอมเมนต์เนี่ย

ให้เยอะ